มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะฮะเราตามความคืบหน้าให้นะครับ
เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นค่ำเมื่อวันก่อนนะฮะ
นายจำปาวันจันทร์อายุห้าสิบสี่ปีเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างอยู่หน้าบขศภูเก็ตแห่งที่สอง
ถูกคนร้ายเดินมาหาแล้วก็คุยกันสักพักนึง
ก่อนจะชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงเขาจนเสียชีวิตนะครับ
คนก่อเหตุในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกว่าคือในเวียนเอียดชูทองอายุห้าสิบสี่ปี นี่คือช่วงค่ำสี่ธันวาคม
ที่ตัวเองเคยก่อคดียิงคนตายสองศพเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
แล้วตอนนั้นก็ใช้หลักทรัพย์ประกันตัวสู้คดีได้รับการประกันตัวออกมา
ก่อเหตุเมื่อมกราคมยิงตายสองศพประกันตัวเมษายน สุดท้ายเนี่ยสี่ธันวาคม
มายิงพยานในคดีเสียชีวิต นี่เขาพยายามปั๊มหัวใจช่วยเหลือนายจำปา
ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับแต่ว่าไม่ทันนะครับภูมิกับการสพเมืองภูเก็ต
พันธุ์ตำรวจเอกสารวุฒิชูประสิทธิ์บอกว่าตอนที่ถูกจับกลุ่ม คือในเวียนเนี่ยก่อเหตุ
แล้วก็หลบหนีไปอยู่ที่บ้านตัวเองนะฮะ ไปจับได้เนี่ยภูมิกับการสพเมืองภูเก็ต
บอกว่าในเวียนยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุนะฮะ คือในชั้นจับกลุ่มเนี่ย ค่ะ
บอกว่าโกรธแค้นที่นายจำปาไปเป็นพยานในคดีที่เขาเคยยิงคนตายสองศพ
ก็เลยไปยิงเขาตายนะแต่พอมาในชั้นพนักงานสอบสวน ในเวียนปฏิเสธฮะ
บอกขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น ก็เลยไม่ต้องนำตัวไปทำแผน
เพราะถือว่าผู้ต้องหาเนี่ยปฏิเสธข้อหาแต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานในภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดนะ
พยานในที่เกิดเหตุก็มีเพราะว่าตอนมาถึงเนี่ยไล่พยานให้ไปจุดอื่นอยู่คนหนึ่ง
บอกจะคุยกันสองคนสุดท้ายเนี่ยชักปืนมายิงเขาตาย
แล้วตอนนี้กำลังรอผลการตรวจสอบพวกคราบเขม่าวดินปืนนะฮะนี่เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ก็มีเป็นหลักฐานแล้ว
ลูกสาวของนายจำปานะครับลูกสาวอายุสิบเจ็ดปี
คือได้ประกันตัวจากคดีแรกที่ยิงคนตายสองศพออกมาเนี่ยมายิงพ่อเธอที่เป็นพยานตาย
แล้วนี่ไม่รู้จะได้ประกันตัวอีกหรือเปล่านะพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัว
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
หนูกลัวมากเลยว่าคนที่เห็นเหตุการณ์ของพ่อในครั้งนี้และเห็นเหตุการณ์ในสองศพก่อนจะเป็นคนต่อไป
หนูไม่เคยคิดไม่เคยฝันและหนูเสียใจมากมากเลยพี่แต่ตอนนี้หนูก็ต้องหนูก็สดใสขึ้นนะพี่
ความเป็นจริงคือหนูต้องทำทุกอย่างให้แม่อย่าให้เห็นน้ำตาหนูพ่อคือทุกอย่างของหนูของแม่
พี่เชื่อไหมว่าแค่หนูขายขนมออนไลน์พี่พ่อยังหาว่าหนูอะหาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อย
พูดเอาไว้ไปนั่งกินกาแฟหน่อยแต่ว่าคือตำนองว่าพ่อก็รู้ใช่ไหมว่าต้องต้องเป็นเรื่องนี้พ่อก็
ปฏิทินว่าพ่อก็ไม่ว่างนะพ่อไม่ค่อยว่างไปพูดอย่างนี้
คือว่าถ้าไปนั่งกินกับพูดทางนี้ว่าไม่เห็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
พ่อก็เลยปฏิเสธไปว่าเออคือไม่ไปนั่งกินกาแฟไง
ไปแกก็ไม่ไปเป็นพยานแกก็ไม่ได้ไปขึ้นศาลอะไรเลย
ปมเหตุนี้หรือเปล่าครับทำให้เขาอาจจะแค้นแล้วก็มาก่อเหตุยิงพ่อ แม่ก็ คิดอย่างนั้นว่าว่า
แม่ว่าพ่อไม่ไม่ไม่ไม่ไปเป็นพยานให้หรือว่าเข้าใจผิดพ่อว่าไปเป็นพยานให้ฝ่ายนู้น เขาก็เลยโกรธ

แกไม่เคยไปเลยไม่เคยไม่เคยไปขึ้นศาลไม่เคยไปอะไรงั้นอะไร
ไปแต่ให้ ปากคำที่โรงพักอะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยภรรยาของนายจำปาผู้ตายบอกว่า
นายจำปาเขาไม่เคยเป็นพยานให้ฝ่ายไหนเลยนะฮะ
พยานฝ่ายในเวียนก็ไม่ไปเป็นให้ พยานฝ่ายคนตายสองศพตอนนู้นก็ไม่ได้เป็นให้
ไม่เคยขึ้นสารให้ใครเลยนี่ในเวียนได้ประกันตัวมานี่มายิงเขาตาย
นายสมนึกเป็นวินจอยอในพื้นที่นะครับ
อยู่ในเหตุการณ์ที่นายจำปาเนี่ยถูกนายเวียนยิงเสียชีวิตเมื่อค่ำสี่ธันวาคม
บอกว่าในเวียนเนี่ยเขาเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วในบขศเนี่ยทุกคนรู้ดีว่า
อย่าไปมีเรื่องกับเขาแล้วหลังเกิดเหตุยิงนายจำปาเนี่ย
เวียนยังทิ้งคำพูดเอาไว้ด้วยนะฮะ ผมพูดไม่ต้องประกันเขา เขายอมติดคุก ออกมาก็ยิงอีกกันแหละ เขาพูดอย่างนี้เลยแล้วตอนนั้นเราพูดบอกกับเขาไปว่า ไม่ได้บอกว่าอะไร คิดว่าเขาออกมา ยิงจริงอะไรคนนี้ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนจริง อ่าคนจริง กับผมแกได้
ตอนนี้ในเวียนก็เลยถูกแจ้งข้อหานะฮะนี่เป็นสามข้อหาล่าสุดนะฮะ
เพิ่งก่อเหตุเมื่อค่ำสี่ธันวาคมคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
เรื่องของการยิงปืนการใช้อาวุธปืนนะครับ
ซึ่งคดีนี้ในเวียนยังปฏิเสธข้อหานะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ